แบบนี้นะครับพูดถึงเรื่องของน้ำหนักตัวกันหน่อย
แมนผู้ชายอย่างผมเนี่ยนะฮะแล้วก็เราเหล่าบรรดาผู้ชาย
ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักกันเท่าไหร่เพราะว่าพูดถึงเรื่องน้ำหนักเราคุยกันได้
ถ้าสาวเนี่ยผมไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะ

อย่าไปทักใครเขานะช่วงนี้อ้วนขึ้นอย่านะ
แต่ที่จะให้ดูเนี่ยให้ดูความอวบความอ้วนความน่ารักของสุนัขตัวนี้
แหมมันพริ้วไหวดั้งกระสายน้ำเฮ้ยเขาว่ากันขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ย

มันตั้งใจเบื่อแล้วลงดีกว่า
เห็นไหมขึ้นมาขึ้นมา
กระโดดขึ้นได้นี่เก่งนะ เป็นไงวิชาตัวเบา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอันนี้ก็หล่นแบบเบา ดัง ใช่
ทำไมมันถึงได้ตัวอวบ อ้วนใหญ่ เนาะอวบนะ

แขน แขนดูขาล่ำเลย โอ้โห

จุกสิเอาพุงกระแทกลงไปกันแล้วนอนไง
ตอนตอนลงอะไม่จุกแต่ตอนกระแทก

แต่ให้ดูความสุขสนของสุนัข

มันก็มักจะมีคลิปน่ารักเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาฝากกันนะคุณผู้ชม ค่ะ